ครับมีภาพอุบัติเหตุมาให้ดูกัน
เด็กอายุห้าขวบนั่งรถกระบะมากับพ่อ
พ่อเป็นคนขับแล้วมีเพื่อนพ่อนั่งอยู่ข้างหลัง
ตัวเพื่อนของพ่อเนี่ยกระเด็นออกมาคอหักเสียชีวิต

เด็กน้อยคนนี้ไปยืนอยู่ริมถนนโบกรถ

ตอนแรกคนนึกว่าผีครับสุดท้ายมันเป็นคนเจ็บจริง

อันนี้ภาพจากรถคันที่ประสบเหตุคุณผู้ชมดูนะฮะ
ตัวคนนั่งข้างหลังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย
กระเด็นออกมาคอหักคาที่เลยนะฮะ
แล้วจะเห็นภาพว่ามีคนเจ็บกับเด็กคนนึงเนี่ย
นั่งอยู่ข้างผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
เห็นไหมฮะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกระทันหัน

เป็นกระบะสี่ประตูสีชมพูดำทะเบียน
กไก่ออ่างแปดห้าแปดศูนย์กรุงเทพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
แถวหลังนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรครับ

ที่ตำบลบางวัวอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทีนี้เดี๋ยวจะมีภาพนี่ฮะ

ใส่ชุดสไปเดอร์แมนอยู่

โบกรถช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
คนก็ไม่กล้าไปช่วยนึกว่าผีครับ
แล้วคนที่นั่งข้างข้างหลังนี่คือพ่อของเด็กคนนี้
ชื่อว่านายสมพรวุฒิมาอายุ๓๒
อาการก็สาหัสนะฮะนะฮะ
เหตุการณ์นี้กู้ภัยก็ไปช่วยประถมพยาบาล

ใกล้กันมีร่างของนายมณัฐโสมาเกตอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งกระเด็นออกมาเสียชีวิตคอหักนะครับ
กู้ภัยชื่อว่านายนัทพลบุญมีเขาบอกว่า
ตอนรับแจ้งเหตุศูนย์แจ้งเพียงว่ามีรถกระบาดตกข้างทาง
แต่พอไปถึงมีเด็กห้าขวบนั่งอยู่ข้างศพ
แล้วก็มีคนเจ็บซึ่งเป็นพ่อเขานั่งอยู่

แต่ก่อนจะช่วยเนี่ยพลเมืองดีเล่าแบบนี้บอกว่า

แต่ตัดสินใจถอยกลับมาตั้งสติได้ถอยกลับมา

ก็เลยไปช่วยแจ้งกู้ภัยแล้วก็เนี่ยฮะ
รอดทั้งเด็กแล้วก็พ่อแต่ว่าเพื่อนที่นั่งมาด้วยนั้นเสียชีวิตไปแล้ว

เด็ก คานออกมาช่วยก่อน

แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไปนู่นเพราะเขาตกใจแล้วก็ขี่กลับมา
แล้วถึงแจ้งเราอะนะ
พอทางด้านของคนขับซึ่งพ่อของเด็กพอมีสตินะฮะ

ลูกนั่งมาข้างเพื่อนนั่งมาข้างหลัง
พอถึงจุดเกิดเหตุมันหลุดโค้งไปครับไปชนกำแพง
เพื่อนเนี่ยหลุดออกจากรถก็เสียชีวิตเลย
ส่วนลูกชายเนี่ยบาดเจ็บไม่มากตัวเขาเองก็บาดเจ็บ

แล้วก็ลูกไปรอให้คนแบบผ่านไปผ่านมามาช่วยพ่อกับเพื่อนพ่ออะไรแบบนี้
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าเป็นเรื่องของการหลับใน